นับตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมปีที่ผ่านมา
จวบจนวานนี้ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพัน
เป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศร่วมน้อมถวายบังคมลา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ความรู้สึกเหล่านี้ยากที่จะบรรยายเป็นคำพูดได้ค่ะ
แต่เป็นความรู้สึกของคนไทยทุกคน
ที่ต้องรวมใจกันก้าวต่อไปข้างหน้า
เพื่อสืบสารพระราชปนิธานและเดินตามคำสอนของพระองค์
วันนี้ดิฉันและทีมผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
ขอเป็นผู้แทนของผู้บริหารและไทยรัฐกรุ๊ป
ร่วมน้อมถวายบังคมลาและส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
ซึ่งคุณสุภาพคลี่ขจายได้ประพันธ์บทกลอน
ซึ่งเป็นบทกลอนแทนความรู้สึกของพวกเราทุกคนค่ะ
และเชื่อว่าบทกรรมนี้จะเป็นความรู้สึกเดียวกัน

ที่เชื่อว่าพระองค์ไม่ได้เสด็จไปไหน
เพราะพระองค์ยังสถิตอยู่ในใจคนไทยเสมอ
ดั่งดวงใจอาดูลศูนย์สลาย
ใจยังอยู่แต่เหมือนหายไปต่อหน้า
พระเมนเหมือนมองผ่านม่านน้ำตา
ระล่ำลักระล่ำลาอยู่ในใจ
สวรรคาลัยที่พระองค์ทรงสถิต
เกินจะคิดมองหาว่าอยู่ไหน
แต่คิดว่าในหลวงของปวงไทย
สถิตอยู่กลางใจไทยนิรันดิ์
กราบถวายบังคมลา
เสด็จสู่ฟากฟ้าสวงสวรรค์
สะอื้นให้อาลัยองค์พระทรงทัน
คิดถึงองค์ราชันพระภูมิพล
เอ โศกครั้งใด ในลา มหาศาล
หรือเปรียบปานโศกนี้
มิเปรียบ ได้
ลัย หนักยิ่งกว่า ศิลาใด ในปัต ทพิน
ส่งเสด็จ สู่สวรรค์ณชั้นฟ้า
พระเมรุมาตรประดับประดาจรัสศิลป์
อาลัยรัก อาลัยลา พระภูมินทร์
ทั่วทั้งพื้นแผ่นดิน
รำโศ กา จะจดจำสายพระเนตร
ไว้เหนือกล้าว พระสุรเสียง
เบาเบา ยินทาง ลา
พระเสโท รินลัง ยังตรึงตรา
ยิ่งรำลึก ยิ่งหวนหา เว
ศ ทวี
สิ้น พระองค์
แต่ไม่สิ้นปณิธาน
จะสืบสารตามรอยทุกถิ่นที่
จะพอเพียงสร้างตน
เป็นคนดี
ถวาย แด่ พระผู้มี นิรันดร์ กาล
บ

จะโมเพียงสิ่งที่ยินทั้งลา
ทะวายทรายประโยคนี้
อาจไม่ต้องต้องกะเจ้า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
อ้าวอ้าว